แต่ไม่เป็นไรยังมีที่ให้ขอโชคกันอีกที่นี่คุณเขาร่ำลือกันนะว่า
ให้โชคให้ลาบกันมาแล้วมากมาย เขาชื่อโป้หลวงมะละกะ ผู้ปกครองแผ่นดินสามขุนเขา
ถิ่นที่ราบลุ่มแม่ละมิงอันกว้างใหญ่ไพศาล มีวิชาอาคมแกร่งกล้า มีพละกำลังเหนือกว่า
ผู้ใดเชี่ยวชาญสะเน่าสามารถพุ่งได้ไกลกว่าร้อยลี้ และนี่ก็คือขุนหลวงวิลังคะ

ตลอดข่าวยังไม่เคยนำเสนอเรื่องราว
ของสถานที่แห่งนี้และรูปปั้นนี้เลย
ฉะนั้นแล้วตั้งใจฟังให้ดีค่ะ
เพราะมีเรื่องราวเป็นตำนานเล่าขาน
กันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่าขอแล้วสม
ถนาค่ะที่นี่คืออนุสาวรีย์ขุนหลวงวิลังคะค่ะตั้งประดิษฐานอยู่กับที่วัดเมืองกะ
ตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งตำนานของเชียงใหม่เลยนะ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าขุนหลวงวิรังคะเนี่ยเป็นชาวล้วหรือว่าชาวละวะ
แล้วขุนหลวงวิรังคะนะเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบสามของระมิงนคร
ผู้ที่ทรงมีอิทธิพลแล้วก็มีฝีมือในการพุ่งเสนา

พุ่งหอกจนเป็นที่เรื่องเรือค่ะ

แล้วตามตำนานนะคะเล่ากันมาว่าถ้าหากขุนหลวงวิลังคะเนี่ยสามารถพุ่งหอกสะเน่า
หรือหอกด้ามยาวที่มีคมแบบนี้นะคะถ้าหากพุ่งมาจากเชียงใหม่มาถึงลำพูนได้
ก็จะยอมเป็นชายาแต่โดยดีเนี่ยตำนานที่บอกเล่ากันมาแบบนี้
แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะสถานที่แห่งนี้นะก็มีผู้คนมากราบไหว้ขุนหลวงวิลังคะที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอย่างมากนะ
เพราะเขาลือกัน บอกว่าถ้าใครมาขอพรกราบไหว้ท่านนะก็จะได้สิ่งที่ขอเกือบทุกคน ว่า
คำว่าเกือบทุกคนคือก็ไม่ใช่ทุกคนก็ต้องขึ้นอยู่กับการคิดดีทำดีแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ขอด้วย
และหลังจากที่กราบไหว้พ่อขุนหลวงวิลังคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าให้ไปกราบไหว้พระขอพรในวัดเมืองกะต่ออีกด้วย
ไม่ใช่จะมาไหว้แค่ขุนหลวงวิลังคะคนเดียว
ยังมีพระพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่วัดแห่งนี้
แล้วดูจากบรรยากาศโดยรอบแล้วเป็นยังไง
ดีมากเลยดูร่มรื่นแล้วก็มีรูปปั้นต่างให้เราได้ศึกษามากมาย

แต่เอาจริงนะเวลาขออะไรเราก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำตามด้วยนะ

คือดิฉันขอให้โชคดีให้ถูกรางวัลที่หนึ่งดิฉันก็ซื้อทุกงวดเลย
อย่างสม่ำ คุณมีความตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอ
แล้วประสบผลสำเร็จไหม

เขาบอกว่าอะไรมันต้องมีความเห็งด้วย
จังหวะ ใช้ความ อย่าไปใช้ความเฮง กรรม เวรกรรม
ก็เวรกรรมเหมือนกันนั่นแหละ